ท่านผู้ชมครับ จำเหล็กไหลร้อยล้านได้ไหม อืม
ตกลงพี่เขาก็ยังไม่ขายนะ พี่เขายังไม่ขายนะฮะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ชาวบ้านไปกันเยอะเลย หลังจากทราบข่าวว่าเขามีพิธีปลุกเสก
เอาน้ำมาราดเหล็กไหล แล้วก็รองน้ำเอาไปดื่ม
เอาไปกินเอาไปอาบกันเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะเลย
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราก็ต้องไปดูซะหน่อยนะว่าโอ้โหมันมันยังไงกันเนี่ย
เหล็กไหลร้อยล้านบาทเนี่ยมูลค่านะที่คุณรินรักวงอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าของเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะฮะนี่ฮะพี่รินนะฮะ
บ้านอยู่ที่บนเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นี่เห็นไหม
ตอนนั้นเขาบอกอะไรนะฝันเห็นหญิงสาว มาเข้าฝันบอกให้ไปหยิบก้อนหินก้อนหนึ่ง
บนเขาควนเขี้ยม ตื่นมาก็ลองไปตามฝัน ไปเจอก้อนหินจริงๆเอากลับมาบ้าน
ปรากฏว่ามันคือเหล็กไหล ถามทางอินเตอร์เน็ตถามใครก็ตามเขาบอก
คือเหล็กไหลของจริง มีคนเสนอซื้อมูลค่าร้อยล้าน แต่พี่รินบอกไม่ขายฮะ
ไม่ขายเพราะว่ากลัว อ่าเดี๋ยวเกิดหญิงสาวที่มาเข้าฝัน
นี่เขามาเอาคืนเอาเรื่องนี้ยุ่งเลยนะฮะก็เลยยังเก็บรักษาเอาไว้นะครับ
นี่ลอง ทุบดูข้างในเป็นเหล็กไหลนะฮะ นี่เป็นสภาพแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย
มันเป็นกระแสดังขึ้นมาอีกครั้งนึงเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาที่บ้าน
ของพี่รินเยอะเหลือเกิน หลังจากทราบข่าวว่าพี่รินเนี่ย มีพิธีปลุกเสกนะ
มีพิธีทำน้ำเหล็กไหล นี่เห็นไหมฮะมาขอดูกันด้วยนะ อ่าใครที่เอาไปดื่มเนี่ย
อาการป่วยหายเลยนะฮะ คุณพัชรวรินก็เลยต้องไปดูหน่อยนะครับ
ไปถึงที่บ้านของพี่รินเนี่ย วันนี้มินิมนต์พระมานะครับนิมนต์พระมา
สวดพิธีนะทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาขวนเขี้ยม
ชาวบ้านก็มากันเยอะทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
เสร็จจากพิธีสงฆ์เอาขวดน้ำมารอกรอกน้ำกัน มากรอกน้ำที่ผ่านการปลุกเสกแล้วนะฮะ
จากเหล็กไหล บอกต้องการเอาไปดื่มรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ
ซึ่งทางพี่ลินเขาไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะฮะ อ่าเขาบอกเอาเลย หรือถ้าจะทำบุญ ค่ะ
ก็ตามกำลังศรัทธาเลย นะ ส่วนมากชาวบ้านก็จะทำบุญขวดละห้าบาท น้ำที่อยู่ในกระติกเนี่ย
เขาก็ตักใส่ขวดตักใส่ขวดกัน คือจุดเริ่มต้นเนี่ย มันเริ่มอย่างนี้ฮะ
มันมีข่าวบอกว่านี่คุณพ่อนะคุณพ่อของเจ้าของเหล็กไหลร้อยล้านนะฮะ
หอบหืดนอนติดเตียงให้ออกซิเจนมาสองปีกว่า พอลูกชายได้เหล็กไหลมา
เอาน้ำมาทำพิธี ผ่านเหล็กไหลแล้วรองให้พ่อดื่ม
พ่อหายกลับมาเป็นปกติ ไม่น่าเชื่อ
นี่เห็นไหมอ่าท่านผู้ชมดูสิฮะนี่ลุกนี่
อายุแปดสิบแปดแล้ว ต้องเรียกคุณตาแล้วมั้ง
แล้วนะแล้วดูภาพขวามือ
เคยใส่ออกซิเจนแบบสายระโยงระยาง
หอบหืดนอนป่วยติดเตียงไปไหนไม่ได้ปีกว่า
ลูกชายเอาน้ำเนี่ยมา มาทำพิธีเนี่ยราดผ่านเหล็กไหลแล้วรองน้ำให้พ่อดื่ม

คือลูกสาวนะลูกสาวของคุณตานะฮะเป็นพี่สาวของคุณรินเขานะครับ
บอกเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาพ่อนี่ช่วงนั้นอาการหนักมากหนักจน
ทำใจอะ คิดว่าไปแน่นะก็เลยเอ๊ะเอายังไงกันดี
ตำหลบตำราต่างได้มาก็เยอะแยะไปหมด
พ่อเคยมอบไว้ให้ด้วยนะตำราของพ่อเนี่ยเป็นตำราหมอนะ
เป็นพิธีปลุกเสกน้ำเหล็กไหลแล้วเนี่ยลูกได้เหล็กไหลมาพอดี
ก็เลยทำทำพิธีนี้พ่อดื่มน้ำเหล็กไหลห้าวัน
ดูสิถอดเครื่องช่วยหายใจอาการดีขึ้น
ลุกเหินเดินเข้าห้องน้ำเองได้หมด
ส่วนคุณตามิตรนะฮะชื่อคุณตามิตรนะ
บอกโอ้โหตอนนี้อาการดีขึ้นมาก
เชื่อว่าเนื่องจากการดื่มน้ำเหล็กไหลเหมือนกัน
พอตั้งน้ำไปกินนะมันจ่ายได้แต่ว่า
มันเรื่องใกล้ อาบใจได้ เออ พอเด็กเอาอาบหน้าไม้นะตื่นจะท่านเลว
นะตื่นเดี๋ยวก็จะเตรียม

กับตัวเองทีนี้พอเป็นข่าวไปชาวบ้านก็มากันเยอะเลยอย่างที่
ท่านเห็นนั่นแหละ มาขอกรอกน้ำใส่ขวดไปน้ำเหล็กไหลนะฮะ
ผู้ชมครับ ส่วนเจ้าของเหล็กไหลนะบอกว่าการทำพิธีปลูกเสก
น้ำเหล็กไหลไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็เอาน้ำใส่ถังตั้งจิต
อธิษฐานแล้วก็มาวางที่หน้าหินเหล็กไหลที่ตั้งบูชาอยู่ อธิษฐาน
ถึงพญาเหล็กไหลเทวดาควรเขี้ยมท่องคาถาจากตำราครูหมอเป็น
ตำราโบราณที่สืบทอดมาห้ารุ่นของตระกูล นี่แต่ละวันก็จะมีคนมา
ขอน้ำกันเยอะแยะไปหมด นี่เห็นไหมตำราเห็นไหม ตอนที่พ่อป่วยหนักๆแล้ว
พลิกดูพลิกดูเอ๊ะ มีตำราการทำน้ำปลุกเสก แล้วได้เหล็กไหลมา ค่ะ
ก็เลยมาทำพิธีน้ำปลุกเสกเหล็กไหลคือทุกวันนี้ทำแบบแทบ
ไม่ได้พักผ่อนอะ คุณลินบอกจากนี้ไปเนี่ยสงสัยคงต้องต้อง
กำหนดเวลาในการทำแล้ว นี่เห็นไหมฮะ
ตำรับแต่ว่าดังเดิมของบรรพบุรุษมาเลยใช่ไหม ครับ
มารอยว่าปี ตามที่จอกดเลย
ของตระกูลเราเลยนะครับ สืบต่อกันมาเลย ครับ ครับ
ลิงนี่เป็นรุ่นเด่นอะไรเลยรู้ไหม ผมบรรลุน
ที่ห้าเป็นก็ว่าได้ผล รักษาให้มาประมาณเท่าไหร่
แต่โกแรงเป็นสิบคน
เราก็ต้องถามคนที่เขามาหน่อยนะฮะอย่างญาติของคุณ
รินคนนึงนะครับนำน้ำเหล็กไหล เอาไปให้พ่อพ่ออายุเจ็ดสิบเก้านี่
ลุงท่านนี้นะฮะ คือลูกสาวบอกพ่อป่วยอัลไซเมอร์สองปีแล้วนะ
ได้น้ำเหล็กไหลไปดื่ม ดื่มไปสามวัน
พ่อลุกเดินเข้าห้องน้ำเองได้เปลี่ยนผ้าอ้อมผู้ใหญ่เองได้
พูดคุยสื่อสารกับลูกหลานได้ดีขึ้น
อ้าว อันนี้ก็ไม่รู้ยัง ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน
คือเขาก็เดินกันเห็นเห็นนี่แหละ เห็นไหม
ชาวบ้านบอกปกตินี่ไม่ได้เลยลูกสาวบอกปกติอัลไซเมอร์เดินไม่ไหวเลย
พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย นี่ดื่มไปสามวันเอง
อีกคนนึงมาจากชนบุรีเลยนะฮะหลังจากทราบข่าวนะครับ
มากับสามีนะ บอกมาเยี่ยมย่าที่นครศรีธรรมราช
อายุร้อยห้าปี เห็นข่าวว่าอุ้ยนี่เขามีน้ำเหล็กไหลกันเนี่ยอยู่ที่กระบี่เนี่ย
ก็เลยมาขอตั้งใจจะเอาไปให้ย่าที่ป่วยติดเตียง
หนึ่งร้อยห้าปีเผื่ออาการจะดีขึ้นบ้าง
เพราะนี่ย่าไม่กินข้าวมาสิบวันแล้วนี่ฮะเขาก็มีภาพมาให้เห็น
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวสิบวันจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้าง
ทีมข่าวของเรานี่เขาบอกเป็นเกานะคุณเขียนมาสอน
ชื่อคุณโน๊ตผู้ช่วยช่างภาพ

ไม่ต้องรอไปไหนเลยบอก กรอกใส่ขวดขอก่อนเลย
บอกเอากี่แก้วพี่คุณโน๊ตบอกผมขอทั้งขวด
เป็นกรณีเร่งด่วนขอขวดหนึ่งก่อนเลย
รูปหน้ารูปตาด้วยเห็นไหมนี่ อ่า เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะฮะ
ถ้าไม่ได้รายงานก็หาเฟซบุ๊คคุณพัชรวรินทร์แล้วก็สอบถามไปกัน
แต่ก็มีคำเตือนนะฮะนายแพทย์สินชัยรองเดชนะครับ
ท่านเป็น สาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะครับออกมาเตือนนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นมุมความเชื่อทางศัยศาสตร์นะ
คือถ้าจะทำก็ได้ก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับความเชื่อ
แต่ยังไงก็เลือกใช้น้ำที่สะอาดหน่อยก็แล้วกัน
จะใช้อุปกรณ์ใช้กระติกใช้ขันใช้แก้วมาตักเนี่ย
ยังไงเอาให้สะอาดนะครับ
ส่วนชาวบ้านที่นำน้ำไปดื่มนะถ้าเกิดป่วย แนะนำว่าควรกินยาของคุณหมอควบคู่ไปด้วยนะ
หมอแผนปัจจุบันเนี่ยหมอคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย
แล้วต้องไปหาหมอตามนัดด้วย เดี๋ยวเกิดไปดื่มน้ำเหล็กไหลแล้วบอกแม่รู้สึกอาการดีขึ้น
แล้วแบบทิ้งเลย ใบนกใบนัดไปโรงพยาบาลไม่ไปเลยนี่ไม่ได้นะฮะ อ๋อไม่ได้นะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านของคุณรินเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ฝากเตือน
คนมากันเยอะเหลือเกินในแต่ละวันทุกวันเนี่ย ระมัดระวังด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า
ใส่แมสใช่ไหมไหนจะเรื่องของมือไม้ แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ล้างมือยังไง
เอาให้สะอาดให้ถูกสุขอนามัยก็แล้วกัน ท่านก็ฝากมาด้วยความเป็นห่วง